เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เองครับหน้าโรงพยาบาลยุพราชเวียงสะ
บนบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ทะเบียนจังหวัดสุราชธานีจอดอยู่กลางถนนแบบนี้
สภาพกระจกหน้าหลังมีรอยกระสุนปืนพรุน พรุนแค่ไหน
พรุนก็ยี่สิบกว่าจุดแล้วครับ พบที่พื้นเนี่ยพบปลอกกระสุนปืนนะครับ
เก้ามิลลิเมตรสิบเอ็ดมิลลิเมตรตกเกลือนกว่ายี่สิบปลอก
ในรถพบร่างของนายสมพรสินทองอายุสี่สิบหกปี
เขาเป็นเจ้าของบริษัทมงคลชัย เก้าสิบเก้า การโยธาเสียชีวิตครับ
นั่นน่ะเขาอยู่ในรูปเนี่ยนะฮะ สภาพศพเนี่ยถูกยิงเข้าที่ลำตัวด้านข้างนะฮะ
เป็นข้างขวาสี่นัดนะครับแล้วก็ขาอีกหนึ่งนัด
คุณผู้ชมภรรยาของผู้เสียชีวิตให้การกับตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์
สามีเมากินเหล้าเมาอยู่ที่บ้าน
แล้วบอกว่าเธอฉันมีค่าหัวสามล้านบาทนะเธอรู้ไหมเธอเชื่อไหม
โดยมีคนลงขันฆ่าฉันเนี่ยสามคน
มีข้าราชการระดับสูงอยู่เบื้องหลัง
เมียฟังตอนนั้นก็โอ้สงสัยเมานะคงพูดไปเรื่อยนะ
ปรากฏว่ามีผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งโทรมาเตือนให้ระวังตัวครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องธุรกิจรับเหมาก่อสร้างนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับจากการสอบสวนแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายเนี่ยขับรถกลับจากไปดูคนงานมา
ทะเบียนในจังหวัดกรุงเทพมหานครแต่ว่าน่าจะเป็นทะเบียนปลอมหรือเปล่าต้องรอตรวจสอบ
ขับตามหลังมาในรถมีคนร้ายสามคนคนขับหนึ่งคนยิงสองคนนี่คันนี้ครับ
ขับรถมาเทียบด้านข้างรถผู้ตายแล้วกระหน่ำยิงกว่ายี่สิบนัด
รอดูจนมั่นใจ ว่านายสมพรตายแล้ว เสียชีวิตแล้วถึง กลับรถแล้วก็หนีไปตามเส้นทางเดิมฮะอืม ค่ะ โอ้โฮ
นี่ครับโอ้โหได้ภาพจังหวะนี้เลยเนี่ย
ชัดมากอะทั้งทะเบียนด้วยทั้งพฤติกรรมด้วยนะดูในรถเห็นมีกี่คนเห็นเลยอะ
ยิงจากด้านหน้าคนหนึ่งเห็นไหมยิงจากข้างหลังคนหนึ่งอะโอ้โหประกบ ค่ะอืม
บันทึกภาพได้อย่างชัดเจนชัดเจนจริงท่าน
ขณะนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวคนร้ายครับ
โดยสั่งการให้ตั้งด่านสกัดแล้วก็จับรถต้องสงสัย
ขณะนี้ยังไม่รู้ปมของการสังหารว่าเกิดจากเรื่องอะไร
ต้องรอสอบปากคำญาติแล้วก็ผู้เกี่ยวข้อง

โอ้โหนี่ค่ะอุกอาจจริง นะคะกระหน่ำยิงหลายนัดมาก อืม ฮะ